วันนี้มีความคืบหน้ากรณีนายอภิชาติภูลเผือกหรือเสียกล้อง

ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเการัฐแล้วก็พลัดตกจากรถ

แล้วก็มีประเด็นกันกับภรรยาภรรยาของเสียกล้องนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะความคืบหน้าสำหรับเรื่องนี้เนี่ย
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะคะ
พร้อมกับคุณนุ่นค่ะนางสาวพระพัดศรปิ่นจุ

ไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี
ไปยื่นฟ้องนางสาวแหม่มนะคะคนขับรถคันนั้น
ซึ่งเป็นสาวคนสนิทของเสียกล้อง
ยื่นฟ้องและเรียกค่าเสียหายสามล้านบาทนะคะ
คือเธอให้เหตุผลบอกว่านางสาวแหม่มเนี่ยเดินสายออกสื่อ
แล้วก็ระบุว่าเธอเป็นภรรยาอีกคนนึงของเสียกล้องผู้เสียชีวิต

เพราะฉะนั้นก็ทำให้ภรรยาที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
รวมถึงครอบครัวได้รับความเสียหาย
ซึ่งเบื้องต้นสารนัดสืบพยานเดือนเมษายนนี้นะคะ
ส่วนทางด้านของคุณนุ่น
ภรรยาคุณภรรยาเสียกล้องเนี่ยแจ้งความดำเนินคดี
กับน้องแหม่มกับนางสาวแหม่มเนี่ยสองข้อหาก็คือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต

แล้วก็ให้ตำรวจตรวจสอบด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินในบัญชี

และไปโอนให้ใครหรือไม่ค่ะ
ก็จริงๆคือทางนุ่นก็ไม่ได้รู้กฎหมายมากคือเบื้องต้นก็คือก็ต้องขอขอบ

ที่ช่วยช่วยเรื่องแนะนำนะคะคดี
และอีกอย่างหนึ่งคือนุ่นก็ได้รับผลกระทบ

เพราะมันทำให้กลายเป็นว่า
มันให้นุ่นเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วนุ่นก็อับอาย

ไหนเราจะรับไม่ได้กับเรื่องที่สามีเสีย

เราจะต้องแบบไปเผชิญหน้ากับคนที่ทำงาน
และหลายคนซึ่งนุ่นก็แบบทำงานมาร่วมเป็น
ร่วมสิบปีอะค่ะมันก็ไม่ได้

ก็ไปด้วยกันนะคะที่สารเยาวชนและครอบครัวกาญจนบุรี

ที่นางสาวแหม่มออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า

แล้วเธอไม่ได้ละเลยทอดทิ้งหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็นางสาวแหม่มเองก็ย้ำว่ามีลูกกับเสียกล้องหนึ่งคน
ก็ไม่มีสาเหตุที่จะต้องพยายามฆ่าของลูกประเด็นนี้ค่ะ
เธอบอกว่านางสาวนุ่นเธอบอกว่าทำให้ครอบครัวได้รับความเสียหายค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการฟ้องในวันนี้ค่ะ